คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือที่ค่อนข้างแรง
ว่าสาวแมทพิรณีนางเอกคนสวยเนี่ยไปมีข่าวว่ากุ๊กกิ๊กอยู่กับหนุ่มสงกรานเตชนรงค์
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสงกรานเตชนรงค์ยังไม่ได้โสดเหมือนตอนนี้
หลายคนก็ไปตามค้นตามสืบนะคะชาวเน็ตเนี่ยโอ้โหทำงานหนักมาก
อย่างล่าสุดถัดจากคลิปปริศนาที่นอเวย์
ก็มีคนเห็นแมทควงสงกรานไปเที่ยวผับแบบลับย่านเยาวราชอีก
ร้อนไปถึงเพื่อนสนิทอย่างเต้ยจรินพรนะคะ
ต้องออกมาเคลียร์แทนถึงความสัมพันธ์ของแมทกับสงกรานแล้วล่ะค่ะ
พวกเราไม่ค่อยได้ยุ่งเรื่องส่วนตัวกันขนาดนั้นด้วย
เหมือนเราก็ให้เกียรติสเปสของกันและกัน
เรื่องนี้จริงไม่อยากให้ทุกคนมาถามเต้ย

รู้สึกว่าเต้ยไม่ขอพูดอะไรเลยดีกว่า
เพราะไม่อยากไปเพิ่มประเด็นหรือว่าอะไรอย่างนี้
เพราะเต้ยเองก็ไม่ได้รู้เรื่องทั้งหมดด้วย

ก็เข้าใจว่าเวลาโดนข่าวหรือโดนอะไรอย่างนี้

ที่ต้องมาถามเต้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้

อย่างที่บอกไปว่าในทวิตเตอร์มีการแชร์กันเยอะนะคะ
ว่ามีการเห็นแมทกับสงกรานที่บาร์แห่งนี้
ซึ่งข้อมูลนี้เราก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไงนะคะ
แต่ว่าทางทวิตเตอร์มีการแชร์กันเยอะมากเลย

ก็คือเป็นภาพที่เขาไปเที่ยวผับลับย่านเยาวราชกันนะคะ
คุณผู้ชมก็เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนึงว่า
สาวแมทจะออกมายอมรับว่าเออรู้จักกันตอนไหน
อะไรยังไงอาจจะรู้จักกันหลังจากที่ให้สัมภาษณ์ไปหรือเปล่า
อย่างภาพที่เจ้าของกระทู้คือเจ้าของกระทู้เนี่ยเขาไปมาที่ร้านนั้น
เขาเห็นกับตามาซึ่งเขาก็ไม่ได้มีภาพมีหลักฐาน
เพราะฉะนั้นเราเองก็ยังไม่ได้เห็นภาพเห็นหลักฐานอันนั้น
แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยเพื่อนเขาบอกว่าคุณแมทอยู่ญี่ปุ่น
จะมาอยู่เยาวราชได้ยังไงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน

แต่ว่าเต้ยยังต้องเคลียร์นะคะอีกหนึ่งเรื่องก็คือ
คลิปที่สาวเต้ยและอเล็กควงกันไปดื่มดำธรรมชาติที่บาหลี
พ่วงด้วยภูเก็ตกันแบบต่อเนื่อง
แต่ก็ไม่ได้เห็นรูปคู่สักทีนะคะ
เต้ยจะมีคำตอบว่ายังไงล่ะคะเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายรูปคู่เยอะด้วยล่ะค่ะ
ก็แบบเราคือเป็นคนชอบถ่ายรูปอาจจะชอบถ่ายรูปวิว
ชอบถ่ายรูปคนอื่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มีเก็บไว้แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้โพสต์ค่ะ
ถ้าอยากลงเดี๋ยวลงค่ะเดี๋ยวลงแน่นอนค่ะ

ตอนนี้ก็เข้าไปดูแล้วกันในอินสตาแกรมของอเล็ก
เล็กเนี่ยเขาโพสต์รูปหนุ่มสาวเต้ยบ่อย
แต่ส่วนเต้ยเนี่ยไม่ค่อยโพสต์สักเท่าไหร่